หลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วนะคะ

มาให้ดูในโลกโซเชียลเลยนะคะ

น้องบูมเนี่ยไปเจอไลน์ภรรยาใหม่นะคะ
ของคุณชูศรีนี่ก็คือต่อว่าคุณยายแล้วก็

เขาเรียกอะไรปะทะคารมกับคุณพ่อนิดนึงนะคะ
จนจนกระทั่งคุณพ่อมองว่าเป็นเด็กก้าวร้าวนะคะ

ตอนนั้นก็ด่าทอกันใหญ่โตเนี่ยแหละค่ะ

คือน้องบูมบอกว่าจริงแล้วเนี่ยพร้อมที่จะไปขอโทษคุณพ่อด้วยนะคะ
โอ้โหเมื่อวานนี้น้ำหูน้ำตาแตกเลยทีเดียวค่ะ

คนที่มาล่วงล้ำก้ำเกินแม่และยายของหนูเป็นภรรยาใหม่ของพ่อนะคะ
ถ้าหนูจะผิดเพราะหนูปกป้องแม่และปกป้องยายของหนูที่หนูรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้
แล้วหนูเกิดพฤติกรรมแบบนี้ออกมาทำให้ผู้ใหญ่หลายท่านไม่พอใจ
หรือกระทบกระเทือนจิตใจหนูกราบขอโทษค่ะ

อย่างพี่ศรีก็คิดว่าภูมิจะเอาชนะมันไม่ใช่
ถ้าพี่จะคิดว่าหนูกับลูกจะมาเอาชนะออกมาพูดครั้งนี้เพื่อชวนทะเลาะหรือเอาชนะมันไม่ใช่นะพี่นะ
เป็นเด็กที่มีพฤติกรรมที่ดีมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโต
ไม่มีพฤติกรรมเป็นเด็กเก็บเกเลหรือว่าทำให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อนเลย
ความเป็นพ่อเป็นลูกถึงพ่อจะพูดว่าตัดได้
เข้าไปขอโทษพ่อนะเข้าไปขอโทษได้อยู่แล้ว

พี่นกนะคะกับน้องบูมบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานที่เขาจ้างสามคนเนี่ยค่ะพ่อแม่ลูกไปด้วยกัน
นกบอกว่าไปได้แต่ไม่รู้ว่าพี่ชูศรีจะไปได้หรือเปล่านะคะ
ขอให้ใจเย็นๆแล้วก็เคลียร์กันได้นะคะ เรื่องในครอบครัวนี้มันสำคัญมากนะคะ คืนดีกันไวๆนะคะ เชื่อว่ายังไงพี่ชูศรีก็พร้อมอภัยให้น้องบูมอยู่แล้วแหละ มันไม่ได้แบบไปใหญ่โตอะไรขนาดนั้น